พาไปดูนาทีระทึกกันบ้างคุณผู้ชม
รถกระบะเสียหลักกลางถนน
ทำให้คนแถวนั้นเนี่ยถึงกับโอ้โหหวาดภาวะกันเลยทีเดียว
แต่ว่าโชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

นิดเดียวจริงคุณผู้ชมเห็นแล้วหวัดเสียวนะคะ
กำลังถูกแชร์ในโลกโซเชียลเยอะเลยค่ะ คลิปนี้
มีภาพหลายมุม เชื่อว่าได้ยินเสียงเอี๊ยดละมั้ง
คงถึงได้รีบลุกกันแบบว่าตกใจ จริง
แต่ว่าลุกแบบนี้ถือว่าสติดีนะคะเพราะว่าเราก็ไม่แน่หรอก
มันอีกนิดเดียวจริงจริงค่ะคุณผู้ชมรถกระบะเสียหลักคันนี้เนี่ย
อาจจะพุ่งเข้าไปบริเวณบ้านเรือนก็เป็นได้ อืม
มีคนอยู่เยอะมีสัตว์มีหลายคนนะคะ
พี่ที่เขานั่งกันอยู่เนี่ยจริงกำลังทำผ้าห่มกันอยู่นะคะ
ก็ตกใจแหละค่ะก็หนีกันจ้าละวันเลยทีเดียว
ไปสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะผู้โพสต์คลิป
นางสิริกันพิษศรีบุญเรืองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาบ่ายสามเมื่อวาน
ภายในถนนบ้านเสียวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินค่ะ
หลังจากรถกระบะสิ้นสุดเสียงเบรก
คนขับลงมาค่ะก็เป็นวัยรุ่นก็ลงมาขอโทษนะคะ

เนื่องจากก่อนถึงจุดเกิดเหตุมีทางโค้งอยู่

ไม่เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ